แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูอีกคดีหนึ่งนะคะ

ความคืบหน้าคดีของนายเปรมชัยกรณสูตร
กับพวกที่ลักลอบเข้าไปในป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
ล่าสุดค่ะทางตำรวจทองผาภูมิ

เพื่อไปส่งตรวจร่องรอยกระสุน

การล่าสัตว์ป่าของนายเปรมชัยด้วยนะคะ

ทางด้านของตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
เขาก็ยึดเส้นขีดเส้นการทำงานเนี่ยนะคะ
บอกว่าจะต้องหาคำตอบนี้ให้ได้ภายใน สามสิบ วัน
ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ พลตำรวจตรีกฤษณะทรัพย์เดชรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดในฐานะหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนในคดีนี้กล่าวว่านายเปรมชัยพร้อมพวกถูกแจ้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและ
การจัดสวัสดิภาพสัตว์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนกำลังประสานกับทนายความของนายเปรมชัย
เพื่อออกหมายเรียกให้นายเปรมชัยพร้อมพวกสี่คน

ตามที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ร้องทุกข์

ขณะที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิ
ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เป็นนัดแรก
โดยวันนี้ตำรวจภูทรทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี

หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก

ได้แก่ซากเสือดำซากไก่ฟ้าหลังเทา
และซากเนื้อเก้งของกลางทั้งหมดสิบชิ้น
ที่พบในที่เกิดเหตุไปเอ็กซเรย์

เพื่อหาร่องรอยว่ามีกระสุนที่หลงเหลือ
อยู่ในชิ้นส่วนของเนื้อต่างหรือไม่
เพื่อให้การรวบรวมพยานหลักฐานต่างรัดกลุ่มมากขึ้น
ซึ่งหลังเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทองผาภูมิ
ใช้เวลาตรวจเอ็กซาเรย์ซากสัตว์ต่างประมาณหนึ่งชั่วโมง
จึงพบมีหัวกระสุนคล้ายปืนลูกซองที่บริเวณ
เนื้อไก่ฟ้าหลังเทาจำนวนสองเมตร
พร้อมเตรียมนำหัวกระสุนไปเปรียบเทียบกับอาวุธปืน
และลูกกระสุนปืนที่ยึดได้ต่อไป
ด้านนายสมเกียจสุนทรพิทักกุล
ตามอนุสัญญากรมอุทยานแห่งชาติ
กล่าวถึงกรณีคดีจับกลุ่มนายเปรมชัยพร้อมพวก
ถือเป็นการจับกลุ่มที่ส่งผลกระทบในเชิงบวก
ต่อภาพลักษณ์ของการคุ้มครองมรดกโลก
เนื่องจากการเข้าจับกลุ่มนักล่ากลุ่มนี้
สะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่า
มุ่งมั่นทุ่มเทโดยไม่เกรงกลัวอิทธิพลของนักธุรกิจรายใหญ่

หากเจ้าหน้าที่ภาครัฐไม่ดำเนินการจับกลุ่ม
นิ่งเฉยต่อพฤติกรรมของนักล่าสัตว์ป่ากลุ่มนี้
แน่นอนว่าจะยิ่งทำให้เกิดความสั่นคลอน
ด้านความร่วมมือระหว่างประเทศได้
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของกลุ่มพิทักษ์ป่า

พยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

เข้ายื่นหนังสือต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ผ่านนายพงกิจอรุณพักดีสกุล
ที่ปรึกษาด้านการเมืองการปกครอง

สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา

และยังพกปืนเครื่องกระสุนพร้อมซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
เนื่องจากส่งผลต่อความรู้สึกของคนในสังคม

ที่มีส่วนรู้เห็นในเหตุการณ์ครั้งนี้หรือไม่
โดยเครือข่ายจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
ที่ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ

พร้อมเรียกร้องให้มีการแก้ไขกฎหมาย
กำหนดโทษในพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า

เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบันด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน